ข่าวนี้นะบอกเลยว่าหลายคนเป็นห่วงมาก

ก่อนหน้านี้ใครหลายคนคงทราบกันดีค่ะว่าเสนาหอยเนี่ยเดินหน้าเลยจีบคุณอุ้มลักขณานะคะ
แต่ว่าคุณอุ้มค่ะมีแฟนไปแล้วซะอย่างนั้น

ใช่ค่ะนี่ก็เลยเป็นห่วงคุณหอยจะรู้สึกยังไงเดี๋ยววันนี้เราไปฟังกันนะคะ
รวมถึงค่ะคุณหอยออกมาเคลียร์ด้วยนะว่าจะไปตามจีบศรีริต้าเจนเซ่นจริงหรือเปล่าไปดู
ก่อนหน้านี้มีข่าวว่านักแสดงสาวอุ้มลักขณาเตรียมจะสละโสดเข้าประตูวิวาห์กับแฟนหนุ่มนอกวงการบอลกฤษณะเร็วๆนี้
ล่าสุดหนุ่มอารมณ์ดีเสนาหอยเกียรติศักดิ์ที่เคยตามจีบฝ่ายหญิง ออกมาเปิดใจว่าอุ้มได้มาบอกเรื่องนี้กับเจ้าตัวแล้ว
โดยยอมรับว่าตกใจและเสียใจบ้าง แต่ไม่ถึงขั้นใจสลาย และพร้อมยินดีกับนักแสดงสาวที่กำลังจะมีครอบครัว
ซึ่งเจ้าตัวไม่คิดเสียดายในความพยายามที่ตั้งใจลดน้ำหนักเพื่อพิชิตใจฝ่ายหญิง

โดยบอกว่าเป็นแค่การแซวเล่นของเพื่อนเท่านั้น
ซึ่งหลังจากนี้จะขอหยุดเรื่องความรักไว้ก่อน
และจะเดินหน้าฟิตหุ่นดูแลตัวเองอย่างจริงจัง

จะมีเนื้อคู่เป็นสาวประเภทสองนั้น
เสนาหอยเผยว่าเปิดใจได้เพราะสมัยนี้มีแต่คนสวย
แต่ยืนยันว่ายังชอบผู้หญิงค่ะ
เขากระซิบผมบอกว่าพี่หอยเดี๋ยวจะมีข่าวดีนะ
เราก็บอกเฮ้ยเราก็ตกใจเหมือนกัน
บอกเฮ้ยจริงเหรอเฮ้ยดีแต่ก็เสียงสั่นนิด
ผมก็บอกเขาว่าถ้าใช่ถ้ารู้สึกว่าชอบ
รู้สึกว่ารักรู้สึกว่าอะไรเกาะเอาไว้ให้แน่น
แล้วก็เดินไปด้วยกันเลยดีกว่าก็ใจหายนิด
แล้วที่มีข่าวไปว่าผมจะจีบศรีริต้าแจนเซ่น

วิลลี่เขาบอกว่าเขาให้กำลังใจผมว่า
หน้าตาอย่างหอยเนี่ยนะถ้าหลุดจากอุ้มไปแล้วเนี่ย สีลิต